คุณครูผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่ดีของเธอนะ
แต่ปรากฏมีรถมอเตอร์ไซค์ลักษณะคนขี่เหมือนเป็นวัยรุ่น
เหมือนตั้งใจชนหรือเปล่าให้คุณผู้ชมได้ดูนะ
ตั้งใจชนนั่นวิรกรรมแรกแล้วนะ

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
โอ้โหนี่แหละคุณตั้งใจชนแล้วก็วนกลับมา
นี่คุณว่าตั้งใจไหมหรือว่าเขาเฉไปเองของเขา
ไม่รู้ว่าพอมันไปเกี่ยวแล้วมอเตอร์ไซค์ล้ม
แต่นี่ดูอย่างนี้เขาก็ดูเป็นพลเมืองดีที่เออ

ย้อนกลับมาเหมือนมาช่วยนิดนึง
แล้วหลังจากนั้นมีชาวบ้านชาวช่องเขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็มาช่วยเหลือคุณครูที่รถล้มไปแบบนี้นะฮะ
โอ้โหตัวไปกระแทกตรงพื้นย่าเลยนะฮะ

นี่คุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้

คนโพสต์เอาภาพนี้เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้

คนที่เห็นเหตุการณ์รถชนคุณครูสมสด
วันนี้ช่วยแจ้งเบาะแสให้หน่อยค่ะ
ว่าผู้ชายที่ชนชื่ออะไรบ้านอยู่ตรงไหน
ชนแล้วหนีขอบคุณล่วงหน้าค่ะ

ภาพมันฟ้องทั้งหมดนะฮะ
หลังจากที่ชาวบ้านเข้ามาช่วยกัน

ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากจุดเกิดเหตุทันที
เริ่มมี ชาวบ้านชาวช่องมาแล้วใช่ไหม อันนี้คน มาช่วยละ
แล้วก็ไปทันที นี่ฮะ

ขี่ย้อนสอนไปแบบนั้นก็กลัวจะไปชนกับรถคันอื่นอีก
ดูสิ เนี่ยขี่ไปแบบนี้โอ้โหเนี่ยตอนนี้มอเตอร์ไซค์เขามาเหมือนกันโอ้โห ใช่
แต่หลายคนสงสัยผู้ชายคนนี้ตั้งใจชนหรือเปล่า
วนกลับมาทำไมหรือว่ามาดูหน้าหรืออะไร
คือแต่ตอนแรกเหมือนกับวนกลับมาแล้วเหมือนจะช่วยจริงไง
หรือเขาเห็นว่าคนมาช่วยเยอะแล้วฉันไปก็ได้อย่างนี้เหรอ?
ไม่รู้จุดประสงค์ทั้งหมดของเขาเลยตั้งแต่ตอนชนนะครับ
เจ้าของคลิปก็คือคุณสาวิตรีแก้วเจือนะฮะ
เป็นคนตำบลพรุดีนาที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี
เล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าผู้หญิงที่ประสบอุบัติเหตุ
ถูกมอเตอร์ไซค์ชนจนล้มเนี่ยก็คือนางสมสดแก้วเจือ
อายุห้าสิบปีเป็นพี่สาวของเธอเองและเป็นคุณครู
อยู่ที่โรงเรียนบ้านพรุดินนานะ
เหตุการณ์นี้พี่สาวกำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
จะไปโรงเรียนมาถึงจุดเกิดเหตุบนถนนคลองท่อมลำทับ
ช่วงหมู่สองตำบลพรุดินนาถูกรถของชายคนนี้ชนจนกระเด็น
และชายคนนี้ก็ขี่รถเลยไปก่อนจะย้อนกลับมาทำมาเป็นช่วย
แล้วก็หนีไปอีกนะครับส่วนตัวพี่สาวเนี่ยคุณครูสมสดเนี่ย
อาการบาดเจ็บสาหัสนะคุณนะข้อมือซ้ายกระดูกแตก
กระดูกหัวไหล่ซ้ายแตกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ที่จังหวัดตรังครับ
ทีนี้ผู้โพสต์ซึ่งเป็นน้องสาวบอกว่า
อยากให้ผู้ชายคนนี้มารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ชาวบ้านท่านไหนท่านใดทราบเบาะแสรู้จักชายคนนี้
ช่วยแจ้งตำรวจสพคลองท่อมเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มีความคืบหน้าฮะ
วันนี้ทีมข่าวเที่ยงของเราสอบถามไปยังร้อย
ตำรวจเอกสยามสวนอินรองสารวัตรสอบสวนสพคลองท่อมเจ้าของคดี
เปิดเผยว่าเมื่อกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ในคลิปนะฮะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้ว
คือนายธราพงศ์อายุ สามสิบเจ็ด ปี

ผมนี่แหละเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ชนรถ
ของคุณครูสมสดครูโรงเรียนบ้านพรุดินนา

แล้วเขาบอกตำรวจไหมว่าเพราะอะไรเขาตั้งใจชนหรือเปล่าเนี่ย

บอกว่าช่วงเกิดเหตุผมก็ขี่รถมา
และดันหันไปมองร้านขายไก่ย่าง
คุณผู้ชมลองดูคลิปอีกทีว่าเขาหันไปมองไหม

หันไปมองร้านขายไก่ย่าง
หันไหมหันไหม อ๋อหันใช่ ไหม อ๋ออันนี้หัน หันจริง
หันไป มองร้าน ขายไก่ย่างที่ถนนฝั่งตรงข้ามนู้นเออเพิ่งสังเกต

ทำให้รถมันเสียหลัก
มันไปเบียดกับรถของคุณครูสมสด
หลังเกิดเหตุผมรู้ว่าไปเฉียวเขา

หันนี่ไงหน้าเขาหันไปทางขวามือของตัวเอง

หลังเกิดเหตุผมก็รู้แล้วไปชนเขาไปเฉียวเขา

แล้วถามไหมว่าแล้วทำไมหนีไปเลยอะตอนคนมาช่วยอะ เออ
แต่ตอนที่ขี่ไปอีกทีนึงเนี่ย
รีบไปบอกญาติคนเจ็บให้รู้

แต่รีบไปบอกญาติคนเจ็บแล้วก็กลับไปทำงานต่อครับ
กระทั่งผมเห็นข่าวในทีวีผมก็เดินทางเข้ามอบตัวฮะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ทรัพย์สินเสียหาย
ซึ่งตำรวจต้องรอให้คนเจ็บหายดีก่อน
จึงจะเชิญตัวมาสอบปากคำอีกครั้งนะ
แต่คุณผู้ชมฮะอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม
แต่เขาให้ข้อมูลกับตำรวจไว้แบบนี้นะครับ